นี้ค่ะคุณผู้ชมคะสะเทือนวงการอสังหาริมทรัพย์มิ้วเห็นแชร์กันใน เฟซบุ๊ก ถึงขั้นหยุดดูแล้วเข้าไปอ่าน
เขาขายที่ดินพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยสนใจไหมคะเดี๋ยวลองดู

อยู่แถวแถวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

นี่ไงในกรอบสีแดงหนึ่งตารางวาถ้วน

เราก็เพิ่งเคยเห็นภาพหนึ่งตารางวานะมันประมาณเท่านี้นะหนึ่งตารางวานะ
ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ในหน้าบอกว่าขายจริงและคนติดต่อเข้าไปหลายรายแล้วโทรเข้าไปสอบถาม เขา
เขาล้อมกรอบวงแดงผิดหรือเปล่าคุณเขียนมาสอน
ตรงนี้แหละถูกต้องแล้วเขาบอกว่าคนที่โทรไปถามก็จะแบบเหมือนกับเป็นการท้าทายการ ทำงานของสถาปนิกและวิศวกรว่าคุณจะออกแบบก่อสร้างอะไรได้บ้างในพื้นที่หนึ่งตารางวาถ้วน เออ
อันนี้ไงเซลล์เซลล์ว่านี่ตรงนี้เลยนะ
นี่ค่ะพี่อุ๋ยสนใจไหมคะลองดูนะคะ

ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงเสียภาษีที่ดินอย่างถูกต้องทุกปีในราคาแปดหมื่นบาทค่ะ

สะเทือนไหมคะวงการอสังหาริมทรัพย์
แต่อันนี้มันแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมากจริง

เมตรแบบสี่เหลี่ยมจตุรัส

แต่มันคงสูงมากไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่ามันต้องแบบถ้าเกิดสูงมันก็ต้องขออนุญาต
ต้องมีพื้นที่ว่างด้านหน้าด้านข้างอะไรอย่างนี้ป่ะ

ถ้าเป็นมิ้วเหรอ ทำทำบ้านแมว เล็ก

นี่เห็นไหมบ้านแมวหรือว่าซุ้มขายกาแฟเนี่ย

อยู่ในหมู่บ้านผาพิงวิลล่าค่ะ
ซอยร้านโบ๊ทย่านหน้า
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ใช่ไงโลเคชั่นดีค่ะ
เขาให้หมดเลยนะระบบบาดานเนี่ยมันครบชุดเลยนะคะ

ไอ้ที่ล้อมเอาไว้อะ แล้วแท้งน้ำมันไปอยู่ยังไง

ตัวแทนบริษัทในหน้าอสังหาริมทรัพย
ยืนยันว่าเจ้าของที่ดินประกาศขายจริง
ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ครับคือก่อนหน้านี้เจ้าของได้ซื้อที่ดินผืนใหญ่
แล้วก็สร้างเป็นทาวน์โฮมห้าคูหาแต่ระบบประปายังเข้าไม่ถึง
ก็เลยต้องทำระบบประปาแบบบาดานให้ใช้ด้วยก็เลยใช้ที่ดินหนึ่งตารางวาตรงเนี้ย
ติดตั้งระบบประปาบาดานและมีรั้วกั้นเอาไว้
ทำประปาบาดานให้ทาวน์โฮมที่เขาสร้างขายแต่ซึ่งมันต้องมีรั้วเหล็กกั้นเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวของหาย
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ปลาปลาเข้าถึงแล้วไงพี่อุ๋ย บาดาลก็เลิกใช้แล้วไง มีน้ำประปาใช้แล้ว
ก็เสียดายที่ม้าหนึ่งตารางวามันไม่ได้ทำอะไรอะ เจ้าของอยู่กรุงเทพก็เลยดีกว่าปล่อยไว้เปล่า
ประกาศขายดีกว่า คนสนใจเกินคาด โทรศัพท์ไปสอบถาม ห้าสิบ กว่ารายแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นวิศวกรเป็นนักออกแบบที่โทรไปถามเขารู้สึกในลักษณะที่ว่ามันท้าทายอะ
เนื้อที่ตรงนี้จะทำอะไรได้บ้างในหน้าก็เลยฝากบอกว่าคือใครสนใจต่อรองราคาได้นะคะ
ทำเลทองจริงจริงค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาบอกขายแปดหมื่น
เอาจะว่าไปที่หนึ่งตารางวาที่เราคิดว่าเอ้ยที่แค่ตารางวาเดียว เออมันก็ ใช่ไหม ค่ะ มันก็มีพื้นที่ประมาณหนึ่ง
ร้านกาแฟพี่อุ๋ยทำได้บ้านแมวมิ้วก็ทำได้ สนใจไหมคะ?
ขายเสื้อบอลได้ไหม เปิดเป็นซุ้ม นะ อ่า ได้ ได้อยู่เปิดร้าน